แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลายคนติดใจกับบทบาทการเป็นพิธีกรสายฮาของหนุ่มคนนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ
วันนี้เราจะพาไปเจาะลึกถึงนิยามการแต่งตัวในสไตล์แบบเฉพาะของพิชกาชัยกันนะคะ จะเป็นยังไงติดตามกันค่ะ
ต้องยกให้พิษกาชัยเป็นอีกหนึ่งหนุ่มเจ้าพ่อแฟชั่นของวงการอีกคน
และเพราะสไตล์การแต่งตัวที่ไม่ซ้ำใคร
เลยทำให้พิธีกรมาสกวนคนนี้ได้รับเลือกให้มาร่วมถ่ายแฟชั่น
พื่อถ่ายทอดสไตล์การแต่งตัวลุคต่างเอาใจหนุ่มค่ะ
ก็คืออยากให้หนุ่มแต่งตัวเป็นสไตล์ตัวเอง

ที่ represent แบบสูทบ้าง สปอร์ตบ้าง casual บ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
จริงผมทำร้านร้านสูตรก็จะใส่สูตรบ่อย
แต่ด้วยอากาศเราก็จะแต่งตัว casual บ้าง
ซะส่วนใหญ่สปอร์ตจะนานๆที เวลาเบื่อๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
คือเราพูดง่ายเราก็แต่งหมดทุกสไตล์
และพอไลฟ์สไตล์ที่ชอบแต่งตัว
ก็ทำให้เป็นจุดเริ่มต้นของการเปิดร้านสูตร
เปรียบเสมือนซิกเนเจอร์ของตัวเอง
แต่เนื่องด้วยสภาพอากาศบ้านเราที่ร้อนอบอ้าว
หนุ่มพิษก็ออกตัวว่าทำให้ไม่สามารถใส่สูตรตลอดเวลาได้
พร้อมกับแนะทริคง่ายสำหรับหนุ่ม
ว่าควรเลือกแต่งตัวให้เหมาะกับการละเทศะดีที่สุดค่ะ
จริงเราก็ชอบแต่งตัวตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้ว
จนก็เลยประจวบทำให้เราได้มาทำเสื้อผ้า
แล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังชอบอยู่
แต่ก็เราจะตามการละเทศะและวัยด้วยเนอ

เหมือนตอนเราแบบอยู่มหาลัยอะไรอย่างเงี้ย
เราก็จะแบบปรับไปตาม character ของช่วงเวลานั้น

ถ้าวันนี้ขี้เกียจเซ็ตผมก็จะต้องใส่หมวกแล้วล่ะ
ก็จะแมทอื่นๆลงมาแทน
หรือวันนี้ขี้เกียจใส่กางเกงยีนร้อนว่ะ
ใส่ขาสั้นก็จะเริ่มคิดอย่างอื่น

ผมไม่ค่อยเชียร์คนซื้อของปลอมเท่าไหร่

ใส่ของที่ ไม่ต้องแพงแต่ แต่งให้มันเท่

หนุ่มพิษก็ได้เผยถึงคำจำกัดความ
ที่หลายคนยกให้เขาเป็นเจ้าพ่อแฟชั่น

ให้ทุกคนควรดึงความเป็นตัวเองออกมา
นั่นคือสไตล์ที่ดีที่สุดค่ะ

น้อยมาก แล้วก็ กางเกงจะเอวสูงซะส่วนใหญ่
เพราะรู้สึกว่าแบบต่ำแล้วเดินหลุดตลอดเวลา
ก้มอะไรอย่างนี้มันเราไม่ไม่เซลล์ตัวเอง
สำหรับพระผู้ชายหนุ่มๆที่ อยากให้ทุกคนแต่งตัวเป็นเป็นตัวเอง
อยากให้ทุกคน เออลองต้องออกจากนอกกรอบของเรา
แล้วเราจะเจอตัวเองมากขึ้นหา character ตัวเองให้ให้เจอ
แล้ว keep character ไว้ตลอดเวลา แล้วเราจะมี character stand out ขึ้นมา